คุณผู้ชมคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่เชื่อว่าคนรอฟังคำพิพากษาของศาลนะคะ
คุณผู้ชมทุกท่านจำได้แน่นอนกรณีคุณหมอกระต่าย
ที่เดินข้ามถนนตรงทางม้าลายตรงจุดนี้ค่ะ
แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ของสิบตำรวจรีนรวิทย์พุ่งชน

มันก็เป็นประเด็นที่คนกลับมาพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน
เคารพกฎจราจรทำไมทางม้าลายถึงเป็นจุดที่อันตรายไปได้
วันนี้สารอาญาอ่านคำพิพากษานะคะเป็นในส่วนของคดีอาญานะคะ
ต้องแยกเป็นสองส่วนมีทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา

สิบตำรวจรีนรวิทย์บัวดกอายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะผบหมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
ก็คือผู้ต้องหานะคะขี่บิ๊กไบค์ไปชนคุณหมอกระต่ายอะค่ะแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจจริยากุล
ตอนเดินข้ามถนนภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดมกราคมนะคะ
คืออายการเนี่ยยื่นฟ้อง เก้า ข้อหาด้วยกันหนึ่งคือนำรถที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทางเดินรถ
ฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปี สาม ใช้รถที่ไม่ได้จัดให้มีประกันความเสียหายสำหรับผู้ประสบภัย
นำรถไม่สมบูรณ์มาขับและไม่ติดกระจกมองข้าง ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
ขี่รถจักรยานยนต์เร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทาง
และขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวัดเสียวอันอาจเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สิน
และกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
วันนี้สารอาญารัชดานัดฟังคำพิพากษานะคะ
ซึ่งทางสิบตำรวจรีนรวิทย์ก็เดินทางมาศาลคนเดียว
สีหน้าเคร่งเครียดทางครอบครัวของหมอกระต่ายไม่ได้มา
ทนายความมาฟังคำพิพากษาแทน
ฟังคำพิพากษาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
สารมีคำพิพากษาให้จำคุก สองปี สามสิบ วันปรับ แปดพัน บาท
แต่จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งค่ะ

เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีสิบห้าวันปรับ สี่พัน บาท
ไม่รอลงอาญาและให้เพิกถอนใบอนุญาต
ใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะ
นี่คือโทษในส่วนของคดีอาญานะคะ

เดี๋ยวค่อยฟังดูเพราะว่าก็ต้องระวังนะคะ
เดี๋ยว จะไปไปละเมิดศาลนะคะเพราะว่าเป็นดุลยพินิจของศาลครับ
สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าสิบตำรวจรีนรวิทย์มีความผิด
หลังจากขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ
ประมาทในเขตชุมชนที่มีสถานพยาบาล

จำเลยเพิกเฉยต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น
จึงไม่มีเหตุให้รอการลงโทษก็คือไม่รอลงอาญา

ตรีนรวิทย์เป็นหลักในการประกัน

แต่ในส่วนของคดีแพ่งค่ะในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของหมอกระต่ายฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากสิบตำรวจรีนรวิทย์
สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะกทมด้วยนะคะ
เป็นเงินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาทในส่วนของคดีแพ่งอยู่ระหว่างสารพิจารณา
ดังนั้นในส่วนของคดีอาญาประกันตัวออกไปสารท่านให้ประกันตัวออกไป
หลักทรัพย์ก็คือมีตำแหน่งหน้าที่ของคุณพ่อมาเป็นหลักประกัน
แล้วเขาก็จะอุทธรณ์สู้คดีนะคะ
คือคดีอาญาที่ปรับสี่พันเนี่ยจะเป็นเรื่องของพวกกฎหมายจราจรใช่ไหม
ใช่ตามทั้งเก้าข้อหาที่เล่าคุณผู้ชมไปมันจะมีโทษปรับเป็นตัวเงิน
แต่ในส่วนของคดีแพ่งแยกกันไม่เกี่ยวกันรอ
ล้านบาทไม่เกี่ยวเดี๋ยวรอฟังนะคะว่า
สารท่านจะพิจารณาว่าอย่างไร

วางเงินบรรเทาผลร้ายแก่ผู้เสียหายเป็นหลักแสนด้วยนะคะ
ฟังเสียงทนายความของสิบตำรวจรีนร
วิตค่ะ เขาก็
รู้สึกเสียใจนะครับนะครับนะครับนรวิทย์นะครับ
ก็ยอมรับเราคุณ สิบตำรวจตีนวิทย์
ได้สารภาพมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับนะใน
จริงมาตั้งแต่ในชั้นสอบสวนนะครับ
จนถึงในชั้นพนักงานในการแล้วก็ในชั้นศาลนะครับ
ก็ต้องต่อสู้คดีกันต่อไปนะครับในคดีส่วนแพ่ง
ทีนี้ค่ะทนายความทางฝ่ายครอบครัวของหมอกระต่าย
ทนายความบอกว่าก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของศาล
สารท่านอ่านคำพิพากษาออกมาเรียบร้อยแล้ว

ก็ต้องไปสู้คดีกันต่อในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
คุณพ่อของหมอกระต่ายค่ะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาไว้น่าสนใจ

คุณพ่อบอกว่าฟังคำพิพากษาของศาลแล้ว
ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังแต่ก็เป็นไปตามคาด
ส่วนที่ผู้เสียหายจะอุทธรณ์เพื่อสู้คดี
มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอุทธรณ์เพื่อสู้คดี

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าจะลดโทษไปมากกว่านี้อีกอะ
คุณพ่อพูดตรงเลยว่าถ้าอุทธรณ์แล้ว
โทษมันจะเบาลงโอ้โห ก็ไม่พอใจนะถ้ามันจะเป็นแบบนั้น
แล้วเหตุผลที่ไม่ไปฟังคำพิพากษาในวันนี้นะคะ
เพราะไม่อยากไปเผชิญหน้ากับผู้ต้องหาค่ะ
และที่สำคัญอยู่ระหว่างเตรียมพิธีทำบุญครบร้อยวัน
ให้กับหมอกระต่ายที่วัดไร่ขิงที่นครปฐม
วันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ ทางทีมกฎหมายก็บอกว่าเราก็
เป็นต้องไปฟัง ก็ไม่อยากให้เกิดการเผชิญ แล้วก็ อาจจะต้อง เอ่อตอบคำถามหลายๆอย่าง นะครับคาดหวังไว้ว่าไม่ควรจะลดโทษไง ก็ติดคุกก็ไม่ควรจะลดโทษเพราะว่าการลดโทษเนี่ยเขา เขาเรียกว่า กระทำโดยรู้อยู่แล้ว
รู้กฎหมายไม่ได้ประมาท
แต่กรณีของนรวิทย์เนี่ย เขาเป็นตำรวจ
แต่ว่าเขาทำผิดกฎหมายหลายอย่าง
ซึ่งมันไม่ควรที่จะเกิดกับเจ้าพนักงานตำรวจเองนะเพราะฉะนั้นเขาควรจะต้องได้รับโทษที่มันขั้นสูงกว่าปกติอยู่แล้วอันนี้คือความเห็นของเรา นี่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะเห็นพ้องกับ
พ่อของหมอกระต่าย ด้วยความที่จำเลยเนี่ยค่ะเป็นตำรวจ แล้วทำความผิดซะเองจริงๆโทษก็ควรจะเป็นขั้นสูงสุดหรือไม่อันนี้คุณพ่อของหมอกระต่ายพูดไว้แบบ ครับ อืม
นี้นะคะ นี่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าจากเดิมเนี่ยที่จะให้สิบตำรวจตรีนรวิทย์ออกจากราชการไว้ก่อนแต่หลังจากเนี้ย ครับ
การยื่นอุทธรณ์ก็ต้องรอฟังคำพิพากษาของสารอุทธรณ์ด้วย
ว่าสุดท้ายแล้วคำพิพากษาจะเป็นยังไง
โทษจะหนักขึ้นหรือโทษจะเบาลงหรือจะยังไง
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะพิจารณาลำดับต่อไป
ต้องรอฟังคำพิพากษาของศาล
ผมว่าเขาคงจะสู้ในทางอุทธรณ์เพราะว่าคำสั่ง
หรือว่าคำพิพากษาศาลอาญาเนี่ยมันจะไปผูกพันกับเรื่องของศาลแพ่งใช่ไหม ค่ะแต่เรื่องคดีแพ่งน่าสนใจมากเพราะ ว่าไม่ใช่ฟ้องเฉพาะแค่ตัวจำเลย สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ครับ อืม